มีความคืบหน้าคดีเสียสดชุมพรนะคะที่เป็นเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดมิถุนายนเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลย
ที่โรงจอดรถหน้าบ้านเนี่ยค่ะคนร้ายไปก่อเหตุยิงเสียสดจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้แบบนี้
ทางตำรวจภูทรภาคแปดก็บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้มีคนร้ายก่อเหตุนะสี่คน
จับได้แล้วสามคนอีกคนนึงกำลังหลบหนี
ตัวคนที่ลงมือยิงเนี่ยมือปืนเนี่ยเขารับสารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือยิงจริงมีคนจ้างเขา

ประเด็นก็คือเรื่องของมรดกเดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาล่ะค่ะ
นายวิเชียนเกิดเกาะกลางหรือไข่อายุห้าสิบปี
นายวัชรินสมกลิ่นอายุสี่สิบเจ็ดปี
บัณฑิตหมั่นชัยอายุสี่สิบเก้าปี
นี่เป็นสามในสี่ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี้นะคะ
นำตัวไปสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี

ภาพกล้องวงจรปิดที่บ้านเห็นชัดเจน
ฆ่านายวสันแก้วชนครามหรือว่าเสียสดนะคะ
เสียชีวิตที่โรงจอดรถหน้าบ้านเลย
ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรเมื่อ สิบแปด มิถุนายน
ซึ่งเป็นรถที่กลุ่มคนร้ายขับไปดูลาดเหล่า
ที่บ้านผู้ตายแล้วก็ขับเข้าไปก่อเหตุ
ยึดอาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติ
ขนาดเก้ามิลลิเมตรที่ใช้ก่อเหตุนะคะ

เอาไว้แล้วก็มีกระสุนปืนอยู่แปดนัด
พลตำรวจโทสรศักดิ์ยินเปรมผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดบอกว่า

ก็รู้ว่าคนร้ายเนี่ยสี่คน
จับได้แล้วสามที่ควบคุมตัวไป
อีกคนนึงน่าจะหลบหนีอยู่
นายวิเชียนหรือไข่ที่เป็นมือปืนคนนี้
เขารับสารภาพนะคะว่ามีคนจ้าง
คนที่จ้างก็คือนายบัณฑิตหมั่นชัยอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นน้องเมียพ่อบุญธรรมของเสียสด

จ้างผ่านทางนายวัชริน
ไข่หรือว่านายวิเชียนเป็นคนเดียวที่รับสารภาพนะคะ
ส่วนอีกคนนึงที่หลบหนีอยู่รู้ชื่อแล้วนะคะ
นายสัญชัยจันทองอายุสี่สิบสองปีคนนี้เป็นคนขับรถ

ปมสังหารสองประเด็นคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือกรณีที่นายมณีแก้วจนครามอายุห้าสิบแปดปีพ่อบุญธรรม
เขายกมรดกที่ดินสวนทุเรียนนะคะ
ให้กับเสียสดหลังจากเขาเสียชีวิตไปเมื่อหกเดือนก่อน

ส่วนอีกประเด็นนึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของความแค้นส่วนตัวด้วยนะคะ

มันเป็นประเด็นที่เกิดจากได้อยากได้ผลประโยชน์จาก กองมรดก
พินัยกรรมหรือว่าเป็นความแค้นส่วนตัว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้ก็คงจะต้องไปหาข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
ผมมาเห็นแล้วนะครับ มาดูหน้าตาแล้วมาดูพฤติการแล้ว
ก็ได้สอบถามว่าการกระทำครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกสำหรับเขา
เพราะจากการที่เราดูเนี่ยเรารู้เลยนะครับว่าเขา
เขานั้นต้องผ่านการทำงานมาแล้วซึ่งขณะนี้
ก็เขาเองก็ยอมรับในส่วนหนึ่งว่า ลายนี้ไม่ใช่ลายแรกของเขา
และเขาเคยรับจ้างในการยิงคนมาแล้วก่อนหน้า
แสดงว่าเป็นมือปืนรับจ้างเลยนะฮะ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ไปให้ตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรนะครับ
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายวิเชียนเกิดเกาะกลาง

ทำแผนทั้งหมดสามจุดด้วยกัน
จุดแรกคือบริเวณรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
อยู่ริมถนนสายเขาปีเขาทะลุ
เป็นจุดที่นายวิเชียนมือปืนกับนายสัญชัยคนขับรถ
ขับมาเช่าพักในคืนวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
แล้วก็เช็คเอาท์ออกไปวันที่สิบแปดมิถุนายน

จุดที่สองก็คือจุดบริเวณหน้าร้านขายของชำ
อยู่ห่างจากรีสอร์ทประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับ
ตรงจุดนี้ผู้ต้องหามาซื้อบุหรี่
แล้วก็นั่งดูลาดเหลาอยู่หน้าร้าน
กระทั่งเสียสดผู้ตายขับรถกลับจากไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
หน้าร้านแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในซอยเพื่อกลับบ้าน
ทั้งคู่ก็ขับรถตามไปไปดักรอเขาอยู่
จุดสุดท้ายคือที่บ้านของผู้ตายนะครับ
หลังจากที่เสียสดขับรถเข้าไปจอดในโรงรถที่อยู่ที่บ้าน
คนร้ายก็ขับรถกระบะเข้าไปจอดที่บ้าน

แล้วก็ทำทีเหมือนกับว่ามาจากบริษัทไฟแนนซ์
เอาเอกสารรถยนต์มาให้ตรวจสอบอะไรแบบนี้
ถามนู่นถามนี่เรื่องการเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถ
พอสบโอกาสก็ชักปืนขึ้นมาจ่อยิงเสียสดสองนัดจนล้มลง
แล้วก็เดินเข้าไปยิงซ้ำอีกนัดหนึ่ง
แล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ทีนี้เนี่ยทางภรรยาของเสียสดผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
นางสาวปรัชญานีสะทองเลือนก็บอกว่า
ดีใจนะที่ตำรวจจับคนร้ายได้เกือบทั้งหมดคือยังหนีอยู่แค่คนเดียว
ก็เป็นไปตามที่คิดแหละว่าน่าจะมีคนบงการในการก่อเหตุ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่มีเรื่องฟ้องร้องเกี่ยวกับมรดก

หลังจากชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้ก็จะย้ายออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่น
เพื่อความสบายใจนะคะภรรยาของเสียสดบอกแบบนี้
แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยคิดจะแย่งชิงมรดกกับใครค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เราปักใจนี่เชื่อแน่นะว่าบุคคลคนนี้ใช่ไหม ค่ะพอรู้มาตลอดมาคุยกับพี่ทัศน์เราก็ปรึกษาทนายนั่นนี่คือ
โทรปรึกษาคนนู้นคนนี้ปรึกษาหมดค่ะแต่เรายังไม่ได้แบบไปทำจริงนะว่าเราจะปรึกษาว่าเออเหมือนเรื่องรถเขาจะค่ายเราจะทำแบบคือเขา
ให้เป็นไปตามกฎหมายหรือว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เนี่ยค่ะแล้วก็หลังจากนำตัวนายวิเชียนมือปืนไปทำแผนแล้วเนี่ยนะคะ พนักงานสอบสวนก็นำตัวผู้ต้องหาครับ
คำสั่งให้รื้อคดีการเสียชีวิตของพ่อบุญธรรมของเสียสดขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ
เนี่ยต้องดูใหม่ต้องดูใหม่อีกรอบนึง

แล้วก็จะต้องติดตามจับกลุ่มคนขับรถในวันที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
เพราะว่าหนีไปอยู่คนเดียวนายสัญชัย
เพราะว่ารายงานก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าก่อนที่เสียสดจะตายเนี่ยก่อนจะถูกยิงตายเนี่ย
เขาเคยสงสัยเรื่องที่พ่อบุญธรรมอายุห้าสิบกว่าอยู่ดีก็เสียชีวิต

ว่าจะเอ๊ะเกิดจากผู้หญิงที่ใกล้ชิดกับพ่อคนหนึ่งหรือเปล่า

แล้วทีนี้พอพ่อบุญธรรมที่เลี้ยงเสียสดมาตั้งแต่เล็กแล้วรัก

พอเสียชีวิตปุ๊บปรากฏว่าแม้แต่เงินประกันชีวิตหรือว่าทรัพย์สินต่างเนี่ย

ก็เลยมีปัญหาเรื่องการแบ่งมรดกมาตลอดไง
มีการฟ้องร้องกันในเครือญาติอยู่ตอนนี้